มีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทเมื่อวานนี้
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ
แผนถอยถอนฟ้องตำรวจเพราะเข้าใจผิด

เมื่อวานนี้นะคะนายแผนพร้อมทนายความค่ะ ซึ่งนายแผนเป็นพยานของครูปรีชานะคะ
เดินทางไปถอนฟ้องแต่ว่าไม่ได้ถอนทั้งหมดนะ
ถอนการฟ้องตำรวจสองนายซึ่งรับผิดชอบคดีนี้และเป็นตำแหน่งใหญ่ๆด้วย
โดยให้เหตุผลบอกก่อนหน้านี้กลัวและก็เข้าใจผิดกับกระแสข่าวจากสื่อมวลชน
ก่อนหน้านี้ฟ้องตำรวจหมดเลยนะฮะ
กองปราบตำรวจปทศนะฮะ
แล้วก็ฟ้องนายอัจฉริยะรวม สิบแปด คน
แต่ตอนถอนฟ้องไม่ได้ถอนทั้งยวง

เมื่อวานนี้นายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือว่าในแผน
พร้อมด้วยนายสุกิจภูลศรีเกษมผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
ยื่นคำร้องขอถอนฟ้องที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ในคดีที่เคยยื่นฟ้องพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการปราบปรามหลังจากถูกออกหมายเรียกในข้อหาให้การเท็จ
นายฐานุกรบอกว่าที่ถอนฟ้องเพราะว่าวันที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ได้รับการปฏิบัติอย่างดีจากพนักงานสอบสวน
มีการชี้แจงถึงการทำหน้าที่จนไม่คิดฟ้องร้องดำเนินคดีหมายถึงตัวเขาเองเนี่ยนะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้ที่ดำเนินการฟ้องร้องเพราะอะไร
เพราะว่าตกใจแล้วก็กลัวจากกระแสข่าวเพราะว่าเขาฟังข่าวจากสื่อมวลชนนี่แหละ
บอกว่าตำรวจเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าไปถึงกองปราบแล้วไปรายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหา
จะมีการจับกลุ่มตัวเลย เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ติดตามข่าวจากสื่อหลายช่อง
บอกว่าหากแผนเข้ารับทราบข้อกล่าวหาให้การเท็จตำรวจจะจับกลุ่ม
ก็เลยตกใจกลัวยื่นฟ้องไว้ก่อน แต่หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ตนรับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบแล้วเพราะว่าเป็นการออกหมายเรียกครั้งที่สามแล้วนะ
และนายแผนก็ไปกองปราบตามนัด ก็ไม่เห็นได้เป็นไปตามกระแสข่าวที่ได้ยินมาเลย
ผมไม่ได้ถูกจับกลุ่มเข้าคุก หลังจากนั้นผมก็เลยเนี่ยแหละฮะออกมายื่นถอนฟ้อง
เพราะเห็นว่าพนักงานสอบสวนก็ปฏิบัติกับตนตามขั้นตอนไม่มีการข่มขู่ไม่มีการบังคับ
ตนก็เลยเข้าใจแล้วการทำงานของตำรวจ ยื่นถอนฟ้องซะเลย
ในแผนนะคะพูดตรงกับทนายก็คือนายสุกิตที่เดินทางไปด้วยกันเนี่ยนะคะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวถามว่าตอนช่วงที่รับทราบข้อกล่าวหาน่ะตอนที่มาพบกับตำรวจน่ะ
ตำรวจพูดอะไรจนนำมาสู่การถอนฟ้องพูดอะไรหรือเปล่า
ตำรวจบังคับไหมบอกไปถอนฟ้องก่อนตำรวจข่มขู่ไหมบอกไปถอนฟ้องก่อน
นายแผนและทนายสุกิตพูดตรงกัน
พูดตรงกันนายสุกิตยืนยันว่าไม่ได้ถูกข่มขู่หรือบังคับให้ถอนฟ้องครับผม ครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้คณะพนักงานสอบสวนคดีหวย สามสิบ ล้านก็มีการประชุมสรุปสรุปสำนวนคดี
ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มีการสรุปสำนวน สาม คดีด้วยกันแบ่งเป็น
ข้าราชการตำรวจในข้อหายักยอกทรัพย์

เป็นคดีแรกที่ครูปรีชาโดนข้อหาแจ้งความเท็จครับ
คดีที่ร้อยตำรวจโทจรูลแจ้งความครูปรีชาในข้อหาแจ้งความเท็จ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญา
และอีกหนึ่งคดีคือคดีที่กองบังคับการ
เตรียมดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ข้อหาเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานโดยมิชอบตามมาตราหนึ่งร้อย
โดยสำนวนคดีของพลตำรวจตรีสุทธิตอนนี้
ตำรวจที่รับผิดชอบบอกเสร็จสมบูรณ์แล้ว
สามารถสรุปสำนวนส่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชได้
คาดว่าน่าจะสองวันนี้แหละน่าจะส่งได้แล้ว
เขาบอกวันนี้แหละฮะวันที่ สามสิบ มีนาคมเวลา เก้านาฬิกา
ทางด้านของพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการปปนะ
จะนำสำนวนคดีไปส่งที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติแล้วนะฮะ
เพื่อให้ชี้มูลความผิดตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นี่คือคดีที่เกิดขึ้นกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลนะครับ
แล้วก็มันเชื่อมโยงกับทางด้านของครูปรีชา
แล้วก็เชื่อมโยงทางด้านของเจ๊บ้าบิน
แล้วก็เชื่อมโยงไปทางด้านของเจ๊พัดด้วย